ตอนนี้ได้ถนนได้พังเพิ่มไปอีกแล้วครับ
มวลน้ำมหาศาลเลยครับ น้ำแรงไหมคุณวราพร
แล้วไอ้ฝั่งที่ มันทะลักไปจะเป็นยังไงแล้วนะ แล้วมันแตกไม่แตกตอนไหนแตกตอน อ่า
ตอนกลางค่ำกลางคืนนะฮะไม่ทันเตรียมตัวกันสามทุ่มครับ
สามทุ่มเมื่อคืน พนังกั้นน้ำชีบริเวณกิโลเมตรที่หก
บ้านสะดำดีตำบลลำชีอำเภอฆ้องชัยกาฬสินธุ์ครับ
มันซุดซุดแล้วขาดขาดเป็นรูห้าสิบเมตรใหญ่นะ นะครับ
ปริมาณน้ำทะลักทะลักทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนครับ
แล้วก็นาข้าวสองอำเภอของชัยกับกรรมราศัยโอ้โห
น้ำนี้ที่ไปเจออะไรนี่ทำลายล้างหมดนะ
ใช่ฮะ โดยที่ตำบลลำชีอำเภอคล้องชัยครับ แรงมากขนาดนี้
น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านประชาชนครับ
สามร้อยเจ็ดสิบหกหลังคาเรือนพังหมดเข้าหมด
ชาวบ้านได้รับผลกระทบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนเป็นอย่างน้อย
นางสำลีนาสมบูรณ์ครับชาวบ้านในตะบนลำชีบอกว่า
โอ้โหน้ำมันมาเร็วมากคุณนักข่าวนี่ครับนี่ครับ
พี่สำลีเก็บของไม่ทันนาข้าวสี่สิบไร่นู้นนะ
จมน้ำหมดแล้ว เจ็ดหมื่น บาทที่ลงทุนไป ถูกจมน้ำหมดแล้วครับ
เสียหายหมดประมาณสี่สิบไร่จ้ะคุณแล้วเงินกับประมาณสองสามแสนหมดแล้ว

ข้าวปลูกก็ซื้อหมด ข้าวปลูกกระสอบละหกร้อย
มาคนมาสัมผัสออกข่าวมาบอกให้ข่อยนั่นนี่ มันจะโอ้เขาอ่อนแล้วล่ะจ้า โอ้ยเจ็ดหมื่นเฉพาะค่าปุ๋ยนะ
โอ้โหที่คล้องชัยถูกน้ำท่วมสามตำบลสิบเอ็ด หมู่บ้านอืม
ชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า สามพันเจ็ดร้อย คน
พื้นที่การเกษตรคุณผู้ชมดูสิครับนั่นนะฮะ
น้ำหลากเต็มทุ่งเต็มนาไปหมดครับ
พื้นที่การเกษตรน้ำท่วมประมาณสองหมื่นไร่
ยังพื้นที่ใกล้เคียงในตะบนธัญญาแล้วก็ตะบนเจ้าท่า
ของอำเภอกรรมราศัยด้วยนะครับ
เนื่องจากยังไม่สามารถเอาเครื่องจักรไปซ่อมพนังกั้นน้ำที่มันขาดได้
ห้าสิบเมตรนี่ในตรงเนี้ย นะฮะ
ล่าสุดนายสุภสิทธิ์กเจริญยศท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่านไปกับกู้ภัย
ไปกับทหารไปกับฝ่ายปกครองไปช่วยเหลือประชาชนครับ
อพยพชาวบ้านผู้ประสบภัยที่ยังติดค้างอยู่
ไปยังศูนย์อพยพเพื่อความปลอดภัยก่อนครับนี่ฮะ
ชาวบ้านต้องหอบหิ้วของกันมามาอยู่ศูนย์อพยพก่อนครับ